อีกหนึ่งคลิปค่ะเป็นคลิปที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากบนโลกออนไลน์
คลิปบิ๊กไบท์แหกด่านตำรวจ
นอกจากจะแหกด่านแล้วเนี่ยมีการโชว์ลีลาเขาเรียกว่ายกล้อกันเต็มที่
ส่วนเจ้าที่ตำรวจก็อ้าวทำไมถึงปล่อยให้ผ่านไปได้ขนาดนั้น

ไปเลยนะคะ ไม่ใช่คันเดียวแต่ถึงสามคันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม

ในขณะที่จักรยานยนต์คันอื่นอ้าวโดนเรียกแฮะ โดน
แต่บิ๊กไบท์ที่พยายามฝ่าด่านไปเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ทำอะไร

เน็ตตั้งข้อสงสัยกันแบบนี้นะคะ
คลิปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายก็ยืนสกัดจับรถจักรยานยนต์ที่ก็ฝ่าฝืน
ขับขี่ในช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิต
แต่จังหวะที่เราบันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ
หมายถึงว่าที่เขาบันทึกภาพเอาไว้จากเอ่อ
ชาวเน็ตที่มาแชร์กันนะคะก็มีรถจักรยานยนต์อยู่ประมาณสามคันที่ฝ่าฝืน
แล้วก็คันหนึ่งเบิ้ลเครื่องเสียงดังยกล้ออย่างไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอยู่แต่อย่างใดค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็สร้างความงุนงงให้กับหลายฝ่ายเป็นอย่างมากว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงปล่อยปละละเลย
ขณะที่ผู้ใช้รถจักรยานยนต์บางส่วนก็รู้สึกไม่พอใจกับรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้นะคะ
เพราะว่าทำให้ภาพลักษณ์ของชาวสองล้อเนี่ยดูแย่ในสายตาของคนทั่วไปค่ะ
ทางด้านพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจร
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่าปกติแล้วรถจักรยานยนต์ทุกชนิด
ไม่สามารถวิ่งช่องทางด่วนถนนวิภาวดีรังสิตได้
ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์ทั่วไปหรือว่าบิ๊กไบท์
ซึ่งที่ผ่านมามีผู้ใช้รถใช้ถนนร้องเรียนมาโดยตลอด
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้กวดขันเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็จริงแล้วถ้าเจ้าหน้าที่พบการฝ่าฝืนเกิดขึ้น
ดังเช่นในคลิปก็จะมีการวิทยุสกัดจับคันที่ฝ่าด่านต่อไปค่ะ
อันนี้ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เนาะเพราะว่าถ้าเกิดสกัดจับตรงนั้นเลยเนี่ย
เร่งเครื่องมาขนาดนั้นก็อาจจะโดนชนได้
หรือถ้าทำแบบที่เคยเห็นในคลิปคือกระโดดถีบหรือว่าแบบให้หยุด

ก็เป็นเรื่องอีกเดี๋ยวถ้าเกิดล้มหัวฟาดก็เป็นอุบัติเหตุ
ร้ายแรงอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตไหนจะมีรถยนต์ก็วิ่งไปวิ่งมา
เป็นตำรวจก็ลำบากเหมือนกันเนาะ อืมใช่ค่ะเห็นใจนะคะ
แต่ว่าต้องวอแหละ ถูกต้อง